คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าไม่พลิกโผล่จริงนะคะ
สำหรับนางเอกคนสวยคนเก่งคนนี้
ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม

จากบทนิราในละครใบไม้ที่ติดปลิวค่ะ
งานนี้เจ้าตัวถึงกับเกือบเป็นลมคุณผู้ชม
เพราะไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองที่ได้รางวัลนะคะ
ส่วนกลับกระแสดราม่าดารานำหญิงที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
ไม่มีชื่อนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ใหม่เจริญปุระเข้าชิง

เพราะที่มาวันนี้เนี่ยคือตั้งใจมาขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส
ไม่คิดว่าจะมาคว้ารางวัลแต่อย่างใดจ้า

ความตั้งใจในการมาของหนูวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมารับ
หนูตั้งใจจะมาขอบคุณมาให้คืนมา
มาขอบคุณกับทุกคนที่ให้โอกาสหนู

เลยค่ะไม่ว่าใครจะได้เราก็พร้อมยินดีจริงในฐานะนักแสดง
แหมก็ไม่มีดราม่าเนาะ
ก็ยินดีด้วยละกันนะคะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสุดปังค่ะก็คือนางร้ายหน้าสวยอย่างแพร่พิชชาภา

บอกเลยคุณตีบทแตกมาก
กับบทพิไลนะคะจากละครเรื่องกงกรรม
เออจนคว้าดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะในปีนี้ไปครองด้วย
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากเลยแล้วก็ลึกนะ
คิดว่าที่ปังไม่หยุดนี่เป็นเพราะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของดวงด้วย
เชื่อว่าพอพระราหูย้ายเข้านะยิ่งทำให้งานบันเทิงรุ่งสุดเลย

หนูคิดว่าตัวเองเฮงตลอดนะแต่ว่าล่าสุดมีคนบอกว่า
ราศีหนูลาหูเข้าแต่หนูคิดว่ามันเป็นลาหูดีค่ะ
ทุกอย่างองค์ประกอบอะไรที่เป็นละครของพี่อ๊อฟก็การันตีคุณภาพ
หนูก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่โชคดีที่ได้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราได้รับบทที่แตกต่างกันไป
คาแรคเตอร์ก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไม่ซ้ำเดิม
ค่ะก็ถือว่าเป็นนางร้ายตัวท็อปนะคะคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลย
ได้รางวัลแล้วออร่าจับเนอะ ใช่นะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ
ก็ยินดีกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะคว้าสองรางวัลเลยนะ
ผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมนะคะ
รวมไปถึงถามตรงกับจอมขวัญค่ะคุณผู้ชม